ผู้ชมครับวันนี้เราไปตรวจสอบมาเพิ่มเติมให้นะครับ
ร้างที่อยู่ที่ถ้ำริมหน้าผาที่จังหวัดราชบุรี

คือตอนนี้บันไดที่เป็นทางขึ้นแล้วเข้าออกได้ทางเดียว
ปกติเขามีบันไดเนี่ยมันเก่าสุดโทรมหมดแล้ว

มีคนไปเจอแล้วก็ถ่าย คลิปลง TikTok เอา ไว้นะฮะ พอลง TikTok ไปเนี่ยโอ้โหคนเข้ามาคอมเมนต์สาธุสาธุ มีไปมี จนถึงยอดเขาเลยเหรอ

ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะจะไปช่วยบุรณะฟื้นฟู
เหมือนที่ชุมพรค่ะงวดที่แล้วที่ชุมพรมีคนถ่ายคลิปว่าไปเจอวัดร้าง
ค่ะ แล้วมีคนบอกสาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะลูกจะไปบูรณะฟื้นฟู
แล้ว อุ้ย ถูกรางวัลที่หนึ่ง คราวนี้มาอีกนี่ฮะ แต่เรื่องนั้นก็ว่ากันไปตามความเชื่อนะฮะ ค่ะ
คนที่โพสต์คลิปในติ๊กต๊อกเอาไว้นะครับบอกวัดร้างลับบนหน้าผามีทางขึ้นเดียว
ก็คือปีนเถาวันขึ้นบันได ข้างบนมีถ้ำวัดร้างมีพระพุทธรูปและรูปเขียนฝาผนัง
พิกัดอยู่ที่ราชบุรี คนดูนี่โอ้โหหลายหมื่นแล้วนะครับ
แชร์ต่ออีกเป็นร้อยกว่าครั้งนะเจ็ดร้อยห้าสิบกว่าครั้งแล้วนะฮะ
แล้วก็มีความคิดเห็นคอมเมนต์อีกเป็นพันนะครับแน่นอนว่าหลายคนที่เม้นต์กันมากที่สุด
บอกขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวลูกจะไปบูรณะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ เราไป ตรวจสอบให้เพิ่มเติมนะครับ
วัดร้างแห่งนี้คือวัด คือเขาวัดช้างนะฮะ อยู่ริมถนนสายเขาช้างทุ่งหลวงในพื้นที่หมู่แปด
ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี วัดร้างแห่งนี้ตั้งอยู่ริมหน้าผานะครับ
มีบันไดเป็นทางขึ้น นะปกติมีบันไดนะครับซึ่งบันไดเนี่ย สร้างติดกับหน้าผาของเขาช้าง
แต่พอถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายสิบปีบันไดมันก็หักชำรุดพังเสียหาย ค่ะ
ถ้าจะขึ้นไปมีทางเดียวคือ ไต่เถาวันขึ้นไป ปีนเถาวันขึ้นไป นี่นะฮะ อืม
แต่มันก็อันตรายนะ นี่ถ้ากินบันไดปูนพวกนี้ก็ยังพอขึ้นได้ อันตรายค่ะ
แต่ว่าอีกจุดนึงเนี่ยที่จะไปถึงปากทางเข้าที่ถ้ำบนเขามันขึ้นไม่ได้นะครับ
ต้องปีนเถาวันขึ้นไป พื้นที่ใกล้เคียงมีสารามีพระนอนมีหอระคัง
และมีที่เก็บอัฐิของหลวงพ่อคง หลวงพ่อคงท่านเป็นเจ้าสำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลอง
นี่นะฮะ ท่านเป็นพระที่มาบุกเบิกสร้างสำนักสงฆ์ตรงนี้ตั้งแต่เกือบร้อยปีมาแล้ว
แล้วสร้างโรงเรียนบ้านเขาช้างขึ้นมาด้วย นี่พระนอนนะฮะนี่ที่เก็บอัฐิของหลวงพ่อหลวงพ่อคงนะครับ
ปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วหลังจากหลวงพ่อคงเจ้าสำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลองท่านมรณภาพเนี่ย
ก็มีพระที่ท่านรับช่วงต่อนะ แต่ทีนี้ทางสำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลองไม่สามารถ ที่จะบูรณะ
หรือว่าสืบต่อให้เป็นวัดได้เนื่องจากที่ดินเนี่ยอยู่ในเขตป่าไม้
แล้วพระที่ท่านอยู่ต่อมาหลังเนี่ยท่านก็ไม่ได้อยู่ต่อไม่ได้จำวัดต่อ
ก็เลยกลายเป็นพื้นที่วัดร้างไปสี่สิบกว่าปี ค่ะ ถ้าจะพูดให้ถูกก็เป็นสำนักสงฆ์ร้างอะ
เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยฮะลิงเริงอะไรก็เต็มไปหมดต้นมงต้นไม้นะครับลิงมาอยู่อาศัย
ส่วนเขา ตรงนี้ที่ เรียกว่าเขาช้าง เพราะว่าถ้า มองจาก ไกลๆเข้า มาเนี่ย เยอะมากนะครับ ผมมี ไม่ใช่มีแค่ นี้นะครับ ผม ก็ ฮะ
รูปของเขาเนี่ยกายภาพเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายกับช้างสองตัวกำลังชนกันอยู่
ดาบตำรวจยงยุทธ์ผลอเนกนายกอบตหนองกระทุ่มนะครับที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้
บอกว่าหลังจากที่สถานที่แห่งนี้เสื่อมโทรมตามการเวลา
แล้วตอน นี้ทราบข่าว เมื่อสักครู่ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง นะ รูปเขาช้างนะ นะฮะ ถ้าถ้าเป็น ไปได้อย่าง ที่ ท่านเมื่อ วานท่าน
ค่ะอ่านี่ทางนายกอบตนะครับอ่านี่เห็นไหม เหมือนหัวช้างสองตัวชนกันใช่ไหม
เขาก็เลยเรียกว่าเขาช้าง แล้วพอมีวัดร้างอยู่เนี่ย อันนี้ยิ่งชัดเห็นไหม ค่ะ นี่ ค่ะ
ช้างสองสองตัวชนกันอยู่ อ่าพอมีสำนักสงฆ์อยู่คนมาเจอก็เลยเนี่ย ค่ะ
บอกว่าวัดร้างอยู่ที่ถ้ำเขาช้างนะครับ ซึ่งชื่อสำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลอง
นายกอบตหนองกระทุ่มบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยจะประสานไปยังกรมศิลปากร
ให้มาบุรณะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนานะครับ แต่ก็ต้องขออนุญาตจากทางกรมป่าไม้ก่อนนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาอยากให้อนุรักษ์กันไว้ ถ้าเป็นไปได้อย่างที่ท่านเมื่อวานท่านนายอำเภอท่านเอามามาดูสำรวจนะฮะตรวจสอบดูเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ จะอนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์ไว้แล้วก็
ที่สถานที่ ท่องเที่ยวชมวิวอะไรเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยผ่านไปมา แต่ในช่วงรอการอนุรักษ์เนี่ยทางพื้นที่เขาฝากบอกนะฮะจากนี้ไปเขาจะปิดพื้นที่คือไปไป
ชมดูด้านล่างได้แต่จะปีนขึ้นไปไม่ได้แล้วเพราะมันอันตราย